ใช่ครับครับ ขอบคุณนะครับ โอ้ยไม่ทราบไม่ไม่ใช่หรอกครับ

อย่าไปอย่าไปกดดันท่านอื่นเลยครับความความ จำเป็นส่วนตัว
เขาก็มีทุกคนนะครับแล้วก็แล้วแต่ผมให้แผนกกฎหมายกำลังดูอยู่นะครับ
ให้ให้ดูอยู่หมดทุกทุกทุกอันก็บริจาคตามมูลนิธิ ต่างๆ
ที่มีการตรวจสอบแล้วนะครับก็ช่วยเหลือภาคส่วนที่ ที่มีความต้องการนะครับ
มีความต้องการความช่วยเหลือเป็นเจตนารมณ์
นะครับแค่นั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรมาก
ต้องให้ได้อย่างนี้นะพี่เบิร์ตนะ เอาให้ได้ อย่างนายกเศรษฐาอืม หมายถึง พี่อะนะ
เออ เฮ้ยใจเย็น โอ้อย่าไปกดดันขั้นอื่น
ท่านนายกยังบอกอย่าไปกดดันท่านอื่นเออนี่แหละนะครับ
นักข่าวไปถามท่านนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
นะฮะที่ท่ากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองนะครับ
รวมเบี้ยประชงเบี้ยประชุมเนี่ยเมื่อจ่ายภาษีแล้ว
ขณะนี้อยู่ให้ฝ่ายอยู่ระหว่างให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบว่านะครับ
กรณีที่นายกบริจาคเงินเกิน สามพัน บาท
เดี๋ยวมันจะขัดจะคล่องอะไรกับกฎหมายหรือเปล่า
เดี๋ยวเผื่อมีนักร้องมาร้องเดี๋ยวจะยุ่ง
ก็จะเป็นตัวอย่างให้กับรัฐมนตรีคนอื่นหรือเปล่า
นายกรีบบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะอย่าไปกดดันท่านอื่น
แล้วบางคนก็มีความจำเป็นส่วนตัวนะครับแต่แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนก็แล้วกัน
นะครับเงินเดือนเดือนแรกของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ท่านจะมอบให้กับมูลนิธิเด็กนะครับเป็นเป็นมูลนิธิแรก
แล้วก็จะพิจารณามูลนิธิอื่นต่อไปเรื่อยนะครับ
การบริจาคเงินเดือนให้สาธารณกุศลของนายกเศรษฐาเนี่ย
คล้ายกับสมัยที่นายโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย
ได้บริจาคเงินเดือนกว่า สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี
ให้องค์กรสาธารณกุศลต่างนะครับ
อันนั้นก็มีการไปเทียบเคียงกันนะครับ
แต่ว่าของพี่ยังมีความจำเป็นอยู่มาก

พี่เล่นมุกนิดเดียวแล้วบิ้วกันใหญ่เลย
นึกว่าเล่นแต่คิดจริงทำจริงซะอีก

หอบเสื้อผ้าไปนอนด้วยเลยนะ